มีคดีที่เกิดขึ้นที่สุราธานีนะฮะ
คือแม่ของเด็กชายวัยแค่หนึ่งเดือนเศษเนี่ยบอกว่าถูกวางยา
แล้วก็ลักเอาลูกไปนะครับล่าสุดเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรติดต่อกลับมาหาเธอ
บอกว่าไปแจ้งความทำไมนี่มันลูกฉัน ฉันฝากเธอเลี้ยงเอาไว้
เนี่ยฮะโอ้โหน่ารักน่าชัง เด็กน่ารักมาก
ขวบเศษนะครับ แม่เนี่ยไปแจ้งความที่สพเมืองสุราชธานีนะครับ
บอกว่าถูกวางยาแล้วก็ลักตัวลูกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนชนเกษมขาเข้าเมือง
ตรงข้ามห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครสุราชธานี
โอ้โหดูสิ กำลังน่ารักเลยนะ แบบนี้ใครเห็นใครก็รัก ใช่
รักนะไม่ใช่รัก แต่ตอนนี้ถูกลักขโมยไปจริง ครับ โอ้น่าเป็นห่วง
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างบริเวณปากซอยเสม็ดเรียงยี่สิบสองไปสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
แม่ของเด็กชื่อนางสาวสถิธรชูจิตอายุสามสิบปีครับ
ต้องใช้เวลาอยู่นานพอสมควรกว่าจะพูดคุยกันได้
นางสาวสถิธรบอกว่าเธอมารับการอบรมงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ริมถนนบายพาสก็พาลูกชายมาด้วยเพราะว่าลูกยังเล็ก
หลังจากเลิกงานอบรมฝากลูกชายอายุหนึ่งเดือนแปดวันไว้กับหัวหน้างาน
เพื่อออกไปเอารถยนต์จากสามีที่ทำงานเป็นพนักงานขายโทรศัพท์มือถือในตัวเมืองสุราช
ก็มีเพื่อนร่วมงานขี่จักรยานยนต์ไปส่ง
หลังจากนั้นเธอก็เอารถจากสามีแล้วมารับลูกนะครับ
ก็ให้ลูกเนี่ยวางลูกไว้ที่เบาะด้านหน้านะคู่กับคนขับ
ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างท้วงมาเห็นนะฮะ
แล้วก็บอกว่าขออุ้มลูกหน่อยนะลูกน่ารักอะไรอย่างนี้
แล้วมาสัมผัสที่ตัวเธอด้วยผู้หญิงรูปร่างทวมคนนี้
จากอุ้มลูกแล้วมาสัมผัสตัวเธอด้วย
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอรู้สึกวูบเสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้านตามปกติ
ระหว่างทางเธอได้จอดรถเพื่อจะส่งอีเมลให้กับลูกค้า
แล้วสามีก็ได้ไลน์เข้ามาหาโทรมาทางไลน์นะครับ
เธอก็จำได้ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือเธอจอดรถเพื่อส่งอีเมลให้ลูกค้า ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นสามีก็โทรไลน์มาหา
เบาะข้างแต่ไม่เห็นลูกแล้ว

กระเป๋าเงินแล้วก็เงินสดอีกสี่พันบาทก็หายไปด้วย
สามีก็มาหานะครับแล้วก็แจ้งตำรวจ
ซึ่งตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยเธอก็แบบ
สลือให้การก็วกไปวนมาเหมือนกับ
ลักษณะเหมือนคนโดนวางยาอยู่เหมือนกัน
หนูรับลูกมาจากพี่เขา
แล้วก็หนูจะเอาลูกมานอนตรงข้างนี้ค่ะเปิดประตู

แล้วเขาก็บอกว่าลูกน่ารักจังเลย ค่ะ

หนูก็ให้เขาอุ้มแป๊บนึงแล้วเขาก็คืนลูกหนูมา
แต่ก่อนหน้านั้นเขาจะจับตัวนี้

มีป้ามาขออุ้มลูกรู้สึกวูบ
หนูไม่แน่ใจเพราะว่าหนูไม่ได้สังเกตด้วย

เพราะว่าหนูให้ลูกนอนแล้วก็มีตุ๊กตาอยู่

แล้วหนูอะเหมือนกับว่าปกติ

เขาจะโทรเข้าเครื่องของหนู
แล้วหนูก็เห็นว่าเครื่องออฟฟิศดังอย่างนี้ค่ะ

แล้วหนูก็ร้องก็บอกเขาว่าลูกไม่รู้หายไปไหน อืม
ถูกรูปตัวไปทีนึงแล้ววูบไปเลยค่ะ
แต่เราก็เคยได้ยินข่าวเรื่องการป้ายยาใช่ไหม

แต่ว่าชุดสืบสวนสพเมืองสุราธานีเนี่ย
ก็ให้นางสาวสถิธรแม่เด็ก
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองสุราธานีนะครับ
เพื่อจะสืบเสาะหารูปภัณฑ์ของคนร้าย

ตามเส้นทางที่คิดว่าคนร้ายเนี่ยจะพาเด็กไป
แต่อยู่ดีครับช่วงเย็นที่ผ่านมา
ตอนที่นางสาวสาธิธรกับสามี
กำลังให้การอยู่กับพนักงานสอบสวนที่สพเมืองสุราธานีนะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาสามีของนางสาวสะสิทร
ตามเบอร์ที่เธอโพสต์ตามหาลูกในเฟซบุ๊ก
ประกาศทางเฟซบุ๊กหนูน้อยคนนี้น่ารักจังเลย
ผู้หญิงคนนี้โทรมาตามเบอร์ที่เธอประกาศหา
ลูกทางเฟซบุ๊กบอกว่าไปแจ้งความทำไม
ก็ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอเด็กก็เป็นลูกของฉัน
ฉันแค่ฝากเธอเลี้ยงไว้
แล้วตอนนี้ ก็พาเด็กกลับมาถึงจังหวัดตรังเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งนางสาวสถิธรกับสามีบอกงง
คือตอนนี้งงมากแต่เอาเป็นว่าตอนนี้สพเมืองสุราธานี
กับตำรวจที่จังหวัดตรังได้รับแจ้งฮะประสานกันแล้ว
กำลังไล่ตรวจสอบกันอยู่ ว่าอยู่ไม่อยู่ที่จังหวัดตรังยังไง
แล้วโทรมาบอกว่าเอาก็นี่ลูกฉันฉันฝากเธอเลี้ยงไง
แต่ไม่รู้เอาไปตอนไหนเพราะว่าแม่ของเด็กก็บอกว่า
ตอนนั้นก็งงไปหมดเลย เออแปลกนะแปลกมาก

เป็นใครอะไรยังไงอยู่ที่ไหนตำรวจเขาตามได้